เริ่มร้อนในหลายพื้นที่นะคะหลายคนก็ไปกระโดดน้ำเล่นกันแต่ระมัดระวังนะคะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดบึงกาฬค่ะจุดนั้นมีน้ำโขงน้ำโขงเนี่ยค่อนข้างลึกเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะพาลูกชายสองคนรวมถึงเพื่อนของลูกชายไปเล่นน้ำเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะลูกชายคนเล็ก ตกน้ำ และจมน้ำหายไป
ด้วยความเป็นพ่อนะคะพยายามกระโดดน้ำลงไปช่วย
พี่ชายคนโตพยายามกระโดดน้ำลงไปช่วยและเพื่อนของลูกชายก็กระโดดน้ำลงไปช่วย
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้จมน้ำเสียชีวิตไปทั้งหมดสี่ศพด้วยกันเนี่ยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูช่วงที่เจ้าหน้าที่งมศพขึ้นมาค่ะ
เนี่ยค่ะญาติหลังจากที่มาดูเหตุการณ์แล้วพอพบว่าคนในครอบครัวเสียชีวิตแล้วก็ร้องไห้แบบนี้เนี่ยนะคะ

เมื่อวานนี้ห้าโมงเย็นค่ะตำรวจสพเหล่าหลวงรับแจ้งเหตุคนจมน้ำในแม่น้ำโขงค่ะ
ในพื้นที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาล
ประสานนักประดาน้ำหน่วยกู้ภัยสว่างศรีวิลัยหน่วยกู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง

กู้ภัยนะคะวิธีการของเขาก็คือใช้เบ็ดเผือกใส่ทุ่นน้ำหนักลากไปตามแม่น้ำโขง
เพื่อตามหาศพใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
พบร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดเลยนะคะสี่ศพแล้วก็นำขึ้นมาจากน้ำได้ทราบชื่อค่ะ
นายอาทิตย์มากะถิ่นอายุสามสิบเจ็ดปีนายอาทิตย์นี่เป็นพ่อนะ
คนที่สองค่ะเด็กชายทันพิสิทธิ์ธรรมทศอายุสิบสองปีเป็นลูกคนที่หนึ่งเป็นลูกคนแรก
ส่วนคนที่สองค่ะ คนที่สามนะคะเด็กชายพิทวัฒน์ธรรมทศอายุห้าขวบเท่านั้นเอง
ลูกชายคนเล็กเนี่ยนะคะและคนที่สี่ค่ะเด็กชายนรการคำบัวอายุสิบสองปี
เป็นเพื่อนของลูก ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าช่วงบ่ายครอบครัวนี้มาเล่นน้ำ
โดยผู้เป็นพ่อเนี่ยพาลูกชายพาเพื่อนของลูกชายมาเล่นน้ำ
จู่ในช่วงที่เล่นน้ำอยู่ค่ะเด็กชายพิธวัฒน์ลูกชายคนเล็กซึ่งอายุห้าขวบ
จมน้ำโขงหายไปต่อหน้าต่อตา ผู้เป็นพ่อเห็นลูกจมน้ำแบบนั้น
พยายามกระโดดน้ำลงไปช่วยพี่ชายอีกคนเด็กชายทันพิสิทธิ์ก็กระโดดน้ำลงไปช่วยด้วย
และเด็กที่ไปเล่นน้ำด้วยกันที่อายุสิบสองปีเนี่ยนะคะเด็กชายนรการ
เห็นแบบนั้นก็พยายามว่ายน้ำลงไปช่วยอีกสรุปเสียชีวิตทั้งหมดเลยนะคะ
สำหรับคนที่พยายามลงไปช่วยและคนที่จมหายไปคนแรก
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสอบพยานปากเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
อย่างละเอียดอีกครั้งเบื้องต้นพบว่าขณะที่เด็กจมน้ำเป็นช่วงที่น้ำลึก
ส่วนพ่อและเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามลงไปช่วย
ก็สรุปนี่แหละค่ะเสียชีวิตไปทั้งหมดสี่ศพ
แสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวด้วยค่ะ